เป็นเกมที่การท่าเรือก็หวังจะเก็บสามคะแนนนะครับ
เพื่อที่เป็นการจะฉลองวันคล้ายวันเกิดนะครับ

คุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับมาดามแป้ง
แล้วก็ถ้าเกิดชนะได้ในขึ้นจ่าฝูงนะครับ คือก่อนเกมเนี่ยมีเจ็ดแต้มครับ
ท่าเรือก็ขึ้นนำก่อนนะครับ หนึ่งศูนย์ นาที ยี่สิบเอ็ด จากเควินดีโรมรำ

โอ้โห สองหนึ่ง ครับ แหวกแล้วก็ยิงยัดเสาแรกไปเลยครับ
ลูกยิงของทางอภิวัตเพ็งประโคนครับนาทีสามสิบ
จบเกมแบ่งแต้มเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับทำให้การท่าเรือนั้นพลาดโอกาสในการแซง
ประจวบขึ้นไปเป็นจ่าฝูงครับ
แต้มเท่ากับการท่าเรือแต่ว่าประตูได้นะครับ
แต่ว่าประตูได้ก็บวกอยู่เยอะกว่าหนึ่งลูก
นี่คือสถานการณ์นะครับของการ ออกสตาร์ทในช่วงต้นฤดูกาลครับทั้งหมด